ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะคะ
เตรียมที่จะส่งสุพนัทเหมือนตานะคะ

ลงแข่งขันในเกมนัดชี้ชะตา
ในศึกชิงแชมป์เอเชีย
อิสระศรีทะโรนะคะ
หัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

ซ้อมเมื่อวานนี้นะคะว่าสุพนัทเหมือนตา
ดาวหญิงที่ถูกดันขึ้นมาจากชุดอายุไม่เกินสิบหกปี

ในเกมที่เสมออีรักษ์ สาม ประตูต่อ สาม

ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่อยากจะเร่งใช้งานสุพนัทนะคะแต่เมื่อเปลี่ยนตัวลงไปแล้วพิสูจน์ตัวเองได้ก็อยากจะให้โอกาสค่ะ
นัดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะคะจะต้องชนะเกาหลีเหนือเท่านั้นและนอกจากนั้นยังต้องลุ้นให้อิรักไม่ชนะญี่ปุ่นจึงจะเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ค่ะ